แต่บอกเลยว่ารายได้ดีอย่างกับรายได้หลักแน่

เลี้ยงมาก็สร้างรายได้ดีสิจ๊ะ
ถูกต้องจ้ามาตามมาที่นี่เลย
ครูจีฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าอยู่ที่ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะจ๊ะ
เป็นฟาร์มของคุณวจีหรือครูจีที่เขาเลี้ยงตั๊กกะแตนพาตังก้าเนี่ยหารายได้เสริมฟาดเงินได้เป็นแสน
คุณวจีศรีจรรย์บอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นคุณครูสอนภาษาจีนนะคะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดกาลสิน
มีความสนใจเรื่องของการเลี้ยงตะกะแตนพาทังก้าพันโมจีนก็เลยทดลองเลี้ยงดู
ซึ่งได้รับผลตอบรับดีเกินคาด เนื่องจากว่าตอนนี้ตะกะแตนมันไม่พอจำหน่ายให้ ทันต่อความต้องการของตลาดเออดูสิ อ๋อเหรอ

ใช่แล้วก็มีส่วนของไข่ด้วยนะแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือตัวตะกะแตนด้วย
คือขายดีมากตั้งแต่ตัวตะกะแตนเองพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และไข่
คุณสำลีศรีเจริญคุณพ่อบอกว่าตัวเองเนี่ยทำนาเป็นงานหลักเนาะ
พอว่างจากการทำนาก็นี่แหละมีอาชีพเสริมคือเผาถ่านขาย
เพราะว่าต้นทุนลงทุนน้อยเลี้ยงง่ายโตไว
แต่การเลี้ยงเห็นไหมคะเมื่อกี้จะมีกระท่อมเล็กต้องกางมุ้งหรือตาข่ายให้
มีพื้นที่สภาพที่มันค่อนข้างจะโปร่งแสงทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี
และจะทำให้ตั๊กกะแตนโตเต็มวัยอย่างรวดเร็ว
นี่หลังจากเลี้ยงไปประมาณยี่สิบห้าวันขายได้ค่ะ

ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัม

ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยประมาณสามสิบห้าวันนะคะจะวางไข่ในภาชนะที่เขาเตรียมไว้
หลังจากผสมพันธุ์จำหน่ายไข่ตะกะแตนอีก

ช่องทางการขายเนี่ยนะนอกจากจะขายในพื้นที่แล้วขายทางออนไลน์ด้วย
ลูกสาวกับลูกเขยค่ะเป็นคนจัดส่งให้ลูกค้าช่วยกันทำออนไลน์อีกทีหนึ่ง
ฟาร์มเนี่ยมีขายแบบครบวงจรอย่างที่บอกแหละ
ขายทั้งไข่ทั้งตัวตะกะแตทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรยังไง
ใครสนใจติดต่อเข้ามาดูได้ที่ฟาร์มครูจีนะคะ
หรือว่าศึกษาได้ที่เฟซบุ๊คหรือติดต่อได้ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย

จ้า สร้างรายได้ดีจังเลย